กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ คุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของคุณยายทองพูนจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จะมากู้วิกฤตหาทุนไปต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อเพื่อลุ้นเงินรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านบาท เตรียม

จ้ะ โอ้ ยายเตรียมมาร้อยเปอร์เซ็นต์ตา อย่ายอมแพ้ยายนะ ยายตั้งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ตากี่เปอร์เซ็นต์
จ๊ะ แปดสิบแปดสิบ อะคนหลังถ้าว่าชนะเมียได้เรื่องมันเราต้องให้เมียชนะ จริงไหม จริงจริงจริงจริงใช่แล้วตาพูดถูกครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญคุณยายทองภูลมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

เดี๋ยวถ้าเกิดว่ายายมั่นใจว่าเรื่องไหนที่ยายถนัด
ยายอยากยายตอบเรื่องนั้นเลยนะครับ
แล้วเก็บเรื่องทั้งหมดที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในบ้านนะยายนะ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่งสาคู เรื่องที่สองลิเวอร์พูล เรื่องที่สามสอนเพชรสอนสุพรรณ เรื่องที่สี่บ้านของเราเรื่องที่ห้าจักรวาล
และดวงดาว ยายน่าจะตอบเรื่องแรกอะจ้ะ

เห็นบอกว่ายายมีประสบการณ์เป็นแม่ค้าโชคโชนมากเลย

ทำขายอะไรมาบ้างครับยายครับ
ขายสาคูขายหนมเบื้องขายปากหม้อ
แล้วก็ขนมหม้อแกงสังขยาบ้าบิน
แล้วหนึ่งในนั้นก็คือสาคู

เอาละเกี่ยวกับเรื่องสาคูนะยายนะ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

นับไปด้วยนะลูกอย่าลืมนะ กี่ลูกแล้ว กี่ลูกแล้วเวฟ
สิบสอง

กี่ลูกบอกยายไว้ด้วยลูกยายได้เร่งมือยายเร่งมือนิดนึงครับ
อีกห้าลูก
ยายเร็วเร็วเร็วเร็วอีกสองลูก ครบไหม ครบแล้วเร็ว
สามสิบห้าลูกครบตามจำนวน ยายจ๋า จำนวนสามสิบห้าลูกเราทำได้แล้ว จ้ะ
แต่เวลาเราให้ว่าสามนาทีต้องไม่เกินสามนาทีขอให้โชคดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้ช่วยทั้งสองท่านด้วยครับขอบคุณมากครับเชิญครับ
ยายยายยังไม่หมดหน้าที่ครับยายจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ตาจ้ะ ตาชะลอแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ตาชะลอครับ
เรื่องที่เหลือคือเรื่องลิเวอร์พูลเรื่องสอนเพชรสอนสุพรรณ
เรื่องบ้านของเราเรื่องจักรวาลและดวงดาว ศรเพชร ศรสุพรรณจ้ะ
เป็นไงโดนใจไหม ไม่โดนครับ
โกรธยายปะล่ะยายเลือกเรื่องไม่โดนใจอะ โกรธได้ยังไงล่ะโกรธเมียโกรธได้ยังไง

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สอนเพชรสอนสุพรรณมีชื่อจริงว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสมนึกนินเขียว
ตัวเลือกที่สองวิเชียนคำเจริญ
ตัวเลือกที่สามสมบุญศรีเสง
ตัวเลือกที่สี่บุญทันคล้ายละมั่ง
ผมชอบเพลงลูกทุ่งสอนเพชรสอนสุพรรณ
ที่ว่าเพลงรักมาห้าปี
แต่ว่าผมมาหลักใหญ่มาห้าสิบปีแล้ว
ข้อหนึ่งครับ สมนึกนินเขียวครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งสมนึกนินเขียวครับ
ตายังไม่หมดหน้าที่ครับตาจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องเวฟแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องเวฟขึ้นมาตอบครับ

เรื่องจักรวาลและดวงดาว

ก็ ห้าสิบห้าสิบไปก่อน
ขอให้โชคดีครับขอเชิญน้องเวฟมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ทำไมถึงชอบทีมลิเวอร์พูลครับ

ครับ นี่ถ้าเห็นตั้งแต่อนุบาลหนึ่งก็เชียร์ตั้งแต่อนุบาลหนึ่ง
ครับ รู้ใช่ไหมลูก ครับ เออ ชอบใครในทีมเป็นพิเศษครับเว็บ
กัปตันเก่าสตีเว่นเจอราร์ดครับ เออเวฟ เคยเห็นตราสโมสรลิเวอร์พูลไหมครับ
เคยครับ จำรายละเอียดได้บ้างไหม เพราะว่าคำถามของลิเวอร์พูล ได้ครับ
อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกับตรานี่แหละครับ พร้อมไหมครับ พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วสมาธิดีนะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สโมสรลิเวอร์พูลก่อตั้งในปีคริสตศักราชใด

ปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง
ตัวเลือกที่สองปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่
ตัวเลือกที่สามปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก
ตัวเลือกที่สี่ปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด
ผมชอบทีมลิเวอร์พูลผมเชียร์มาตั้งแต่เด็ก
พอได้ฟังโจทย์ข้อนี้ผมก็ว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวครับ

สองครับหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ครับ
ตัวเลือกที่สองปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ครับ
ถ้าข้อนี้ไม่พลาดนั่นหมายถึงว่าหนึ่งแสนบาท
ครอบครัวเราได้กลับไปแล้วนะครับ
และมีโอกาสลุ้นข้อต่อไปจากข้อที่เหลือข้อที่สี่
ตอนนี้เหลือสมาชิกในบ้านอีกเพียงคนเดียวก็คือหมู่น้อย
หมูน้อยกำลังนั่งยิ้มอยู่ว่าเวฟจะเลือกได้โดนใจนางหรือไม่
ฟจะเลือกเรื่องไหนให้หมูน้อยขึ้นมาตอบครับ

ก็คือเรื่องบ้านของเราและจักรวาลและดวงดาว

เชิญหมูน้อยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ชอบเรื่องดาราศาสตร์เหรอครับ

หนูรู้จักพอที่จะรู้จักชื่อดาวบ้างไหมลูก

มีพุธศุกร์โลก

เสาร์ ยูเรนัส เนปจูน พลูโตค่ะ
แล้วรู้จักดาวมะยุรีไหมคะ?

ถ้าอย่างนั้นรู้จักดาวใจภัยจิตไหมคะ?

หนูน้อย ทบทวนดีๆนึกดีๆเกี่ยวกับเรื่องดวง
ดาวนี่เหรอลูกเพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้
คือ ดาวประจำเมือง คือดาวใด

ตัวเลือกที่สี่ดาวสุก
เพราะว่าเป็นวิชาที่ง่ายที่สุดในหมวดวิทย์ค่ะ
ดีค่ะเพราะเป็นวิชาที่เราชอบแล้วก็ถนัดค่ะ
พร้อมไหมคะ ตอบตัวเลือกไหนครับ พร้อมค่ะ ตัวเลือกที่สี่ค่ะ ดาวศุกร์ค่ะ ตัวเลือกที่สี่ดาวศุกร์ครับ ขอให้เป็นคำ

เพราะฉะนั้นมาลุ้นและเอาใจช่วยใจเชียร์
กับครอบครัวของคุณยายทองภูลกันนะครับ
ว่าจะสามารถพิชิตเงินหนึ่งล้านบาทกลับไปได้หรือไม่ในวันนี้นะครับ
เกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
โจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ

จำนวนสามสิบห้าลูกภายในเวลาสามนาที
ได้หรือไม่ได้ครับ
ได้
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร